ไปดูเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง
ทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่ง
เขาถูกหัวหน้าฝ่ายซึ่งเป็นผู้ชาย
ไปขอร่วมหลับนอนเพื่อแลกกับการปรับขึ้นตำแหน่ง
ปฏิเสธไปแต่ว่าหัวหน้าบอกว่าขอสักครั้งได้ไหม

ก็เลยปล่อยคลิปเสียงซะเลยคุณผู้ชมไปฟังครับ สักครั้งได้ไหม อะไรนะ ฮะ ถ้าพูดเดียวสักครั้งเดียวพอเลยไม่ต้องคิดอะไรได้ไหม ไม่คิดไม่ได้เธออะไรที่มันฝืนใจเดี๋ยวทำไม่ได้ ไม่เห็นดูมังเออสร้างบ้านให้แม่
มันดีลุยมาดีว่า ยังไม่แสดงอาการนั่นนะแต่มันคิดขนาดนั้น มันทำให้รึกอึดอัดนะเต็มที่ว่า อีช่วยลูกน้องพอเอ็นดูลูกน้องงั้นมันมันต้องมีข้อ
ก็เป็นเสียงการสนทนาภาษาใต้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขรา

ระหว่างชายที่ระบุว่าเป็นหัวหน้าฝ่าย
โดยงานส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งที่สงขรากับลูกน้องผู้หญิง

มีการเสนอตำแหน่งให้ฝ่ายลูกน้อง
ฝ่ายหญิงด้วยนะครับแต่ก็ต้องแลกกับการไปร่วมหลับนอนกัน
คลิปดังกล่าวถูกลูกจ้างสาวคนนี้ใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจภูทรสถิงพระ
ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้เลยเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตรายกลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้เธอทำงานมาสักประมาณสี่ปีแล้วก็ไม่น้อยนะฮะ
ระหว่างคุยโทรศัพท์กับหัวหน้าเนี่ยมีการคุยถึงเรื่องที่มีโอกาสที่เธอจะเลื่อนตำแหน่ง
แล้วก็ได้เงินเดือนที่สูงขึ้นโดยจะประสานเสนอเรื่องไปยังจังหวัด
แต่ว่าหัวหน้าเสนอมาบอกว่าต้องการเลื่อนตำแหน่งถ้าต้องการต้องไปร่วมหลับนอนกันสักครั้งหนึ่งก่อน
ซึ่งเธอก็ตอบปฏิเสธทันทีนะฮะฟังอีกหนึ่งท่อนครับ
ความก็คือทำนองว่า ให้ทาปากสีเข้มๆเพราะว่าถ้าการที่ทาปากสี
เข้มๆมันจะทำให้มีอารมณ์ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างในตัว

เก่งไม่มีอาการไม่แสดงอาการให้คนอื่นรู้แต่แกบอก แกบอกว่าแกจะให้ตำแหน่งแต่ดาบอกว่าถ้าจะให้ตำแหน่งแล้วก็ไปร่วมเชิงหลับนอนนะก็คือไม่ แกบอกว่าแกขอสักครั้งได้ไหม ก็เลยตอบปฏิเสธไปเลยว่าไม่
มีแบบนี้ด้วยนะชอบให้ตาปากสีเข้มทามาแล้วก็ดึงดูดได้แบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปสอบถามข้อเท็จจริงกับคุณผู้ชม
กับนายคนนี้แหละเป็นหัวหน้าคนดังกล่าวก็ชี้แจง
ต้องขออนุญาตเบอร์หน้าไว้ก่อนเพราะว่ายังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
ก็บอกว่าคือได้พูดจริงนะแต่ว่าเป็นการพูดคุยเล่นกันระหว่างหัวหน้างานกับลูกน้อง
เพราะว่าก็สนิทกันมานะฮะทำงานกันมาสี่ปี
ไม่คิดว่าคำพูดดังกล่าวจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปได้
ไปฟังเสียงของผู้ชายคนนี้นะครับ
คำพูดว่าจะร่วมหลับนอนเป็นคำพูดแบบล้อเลียนล้อเล่น ถามว่าจริงไหมเป็นการพูดแบบจริง แต่ว่าพูดแบบล้อเลียนล้อเล่น ถามว่าหลับนอนจริงไหมการที่จะเป็น
ชู้สาวหลับนอนหรือชอบคุณพอใจถามว่าตัวน้องเขาเคยอยู่ไกลไหนกับผมสองต่อสองไหมเคยปฏิบัติเข้าที่เข้าทาง
กันสองคนแบบจะรักแบบชู้สาวไหมเรานับถือน้ากับหลาน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับน้ากับหลานเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ไหม
โดยสรุปเขาบอกว่าเขาพูดจริงแต่พูดเล่น

แม้จะเป็นการพูดเล่นก็ตามนะคุณผู้ชม
ล่าสุดทางต้นสังกัดก็ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวมาแล้ว

หากพบว่ามีมูลก็จะสอบเอาผิดทางวินัย

แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ